โอ้โหเห็นอาหารแบบนี้ท้องร้องเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็ไปทานกันต่อเนื่องเลยละกัน
แต่ว่าเมนูที่จะพาทานเป็นเมนูที่เรียกว่าเป็นยาอายุวัฒนะด้วย
แล้วก็เป็นการสร้างสรรค์มาจากภูมิปัญญาของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน

เขารวมกลุ่มกันเพาะเห็ดลินจือ
ซึ่งเห็ดนี้ก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเป็นเห็ดที่มีประโยชน์

แต่เขาก็ยังมาดัดแปลงทำเป็นผลิตภัณฑ์สร้างรายได้กันอีกด้วยนะ
จ้านี่ปลูกกันเป็นโรงเรือนออกมาสวยงามมากเลยนะ

มีประโยชน์ต่อร่างกายบำรุงกำลังแล้วก็ชาวจีนนิยมกันมากเลยทีเดียว
ที่สำคัญราคาประมาณ สองพัน บาทเป็นราคาแพง
คือมันก็คุ้มค่าคุ้มราคากับสรรพคุณของมันนี่แหละ
ทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มรักชุมชนเพาะเลี้ยงเห็ดจังหวัดราชบุรี
ก็เลยถ่ายทอดความรู้การเลี้ยงเห็ดให้กับสมาชิก
และในที่สุดก็ได้นำเห็ดที่ได้เอามาต่อยอดทำเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมา
ผลิตภัณฑ์ที่ว่าก็คือนี่เลย

เฉาก๊วยน้ำเห็ดลิ้นจืดตราแป๊ะยิ้ม ไม่เคยเห็นเลยค่ะ
แป๊ะยิ้มตะลุงตุงแช่เลยนะ
เห็งไงเขาขายเพียงแค่ถ้วยละสิบบาทเท่านั้นนะคะ สิบบาทเท่านั้น

เพราะว่าเริ่มตั้งแต่กระบวนการเอาต้นเฉาก๊วยสายพันธุ์จากอินโดนีเซีย
ขยายพันธุ์แล้วก็ปลูกเองเลย

จากนั้นก็นำมาผ่านกระบวนการให้กลายเป็นเฉาก๊วย

ที่ใช้น้ำตาลทรายแดงไม่ฟอกสี

ทำให้เราได้รสชาติของเฉาก๊วยที่อยู่ในน้ำเห็ดลินจือค่ะ
มันก็จะหอมกลิ่นของเห็ดลิ้นจืออ่อน
ได้ความเหนียวหนึบของเฉาก๊วย
โอ้โหเรียกว่าบำรุงกำลังดีทีเดียว
ไปฟังประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มรักชุมชนเพาะเลี้ยงเห็ดกันหน่อยว่าที่มาเป็นยังไง

เราคิดได้งั้นเราก็เอา เห็ดลินจือ ต้มกับเฉาก๊วย
หลินจือ ซึ่งก็เป็นเป็นที่เดียวในประเทศไทยนะฮะที่ทำสูตรนี้ขึ้นมา
แล้วก็ไม่ได้ทำสุ่มสี่สุ่มห้านะครับคือเราก็ผ่านการตรวจวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์อาหาร
ของสองสองสองสถาบันก็คือกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ห้า
แล้วก็ศูนย์ตรวจวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์อาหารกรุงเทพ แล้วก็ขออย.
ทรัพย์สินทางปัญญาคือทุกอย่างทำมาตามระบบของ ของความถูกต้องครับ
ตลาดประชารัฐตลาดเกษตรกรราชบุรีตลาดนัดชุมชนนะคะ

แล้วกระซิบบอกเลยว่าตอนนี้เขากำลังทำสินค้าตัวใหม่ก็คือ
เห็ดลิ้นจือผสมถังเช่าในเฉาก๊วย

นั่นน่ะสิมันมีประโยชน์ใช่ไหม
จริงเพราะว่าอายุก็เยอะแล้ว
บำรุงกันหน่อยคือบางคนถ้าจะทานเห็ดลินจือเพียวน้ำเห็ดลินจืออย่างเดียว
อาจจะรู้สึกว่าทานยากจังหรือน่าเบื่อแล้วนะ

เด็กก็จะได้ทานได้ด้วยไงได้ประโยชน์
เอามาให้ผม ทานสิเดี๋ยวผมจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้เลย ใช่
คุณจะทำ ลองสิ คุณทำหน้าเฉยๆสิ เอออันนี้ก็ได้แล้ว ยี่ห้ออะไรนะแป๊ะยิ้มใช่ไหม